ใช้เวลานี้ขอบพระคุณ ท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ที่ได้ กรุณาอภิปราย เกี่ยวกับเรื่องโควิด ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
พร้อมทั้งส่งคำชื่นชม นะครับในการที่รัฐบาล ได้ รับมือกับ
สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้ตั้งแต่ ต้นปี
ก็คือตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน อยากกราบเรียนให้
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านได้รับทราบนะครับว่า รัฐบาล
ภายใต้การนำของ พณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในช่วงสิบเดือนที่ผ่านมา ท่านให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก
กับการแก้ไขสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ครับ ท่านได้ตั้ง
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดแห่งชาติ ตอนที่ตั้งมา
ผู้คนก็บอกว่า นายก ยึดอำนาจกระทรวงสาธารณสุขไปแล้ว
นายก เอาอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ไปบริหารเอง วันนั้น
จนถึงวันนี้ พิสูจน์แล้วครับว่าข้อคอรหาเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นครับ
ตรงกันข้ามครับ การที่เรามีศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด
แห่งชาติซึ่งท่านนายกมนตรีท่านได้นั่งเป็นประธานในการประชุมทุกครั้ง
แล้วท่านได้ สนธิ บูรณาการ องค์การ ส่วนราชการ
ทุกหน่วยงานนะครับเข้ามารวมเนี่ยทำให้เกิดพลังในการต่อสู้
และรับมือกับ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้
อย่างมีประสิทธิภาพจนถึงปัจจุบัน คงไม่ต้องสงสัยครับว่า
ในขณะนี้ประเทศไทยเราอยู่ในลำดับต้นๆ
อาจจะเป็นลำดับหนึ่งด้วยซ้ำ ในการ รับมือกับโรคระบาดโรคนี้
ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น เกิดขึ้นไม่ได้ครับ
ถ้ารัฐบาลไม่ให้ความใส่ใจและไม่ได้รับความร่วมมือที่ดีจาก
พี่น้องประชาชนทุกคนตลอดจนข้าราชการทุกภาคส่วน
ที่ได้ ร่วมมือร่วมใจกันต่อสู้กับโรคนี้นะครับ
วันนี้เราเข้าเดือนที่สิบแล้วครับ เรารู้จักมัน มาสิบเดือนแล้วครับ
แล้วเราก็เริ่มลุกไล่มันกลับเข้าไปบ้างครับไม่ใช่ปล่อยให้เขาลุกไล่เรามา
ฝ่ายเดียว ตอนที่เกิดโรคระบาดใหม่ๆ
เรายังไม่รู้จักเขาดีพอครับ เรายังไม่มีอุปกรณ์
การแพทย์ไม่มีเวชภัณฑ์ คณะแพทย์พยาบาล เภสัชกร
ยังไม่รู้จัก ธรรมชาติของโควิดนี้ หน้ากากอนามัย ขาดแคลน ถูก
กักตุลแล้วก็ เพิ่มราคา
ที่ไม่มีเหตุผล แต่รัฐบาลชุดนี้ครับ
ภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรี คณะมนตรีทุกท่าน
ใช้เวลาไม่เกินสามเดือนครับ ในการแก้ไข
ให้สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ ของโรคระบาด
ที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับ ได้กลับคืนสู่สภาพ
ที่เราอยู่ได้โดยเร็วที่สุด
วันที่เรายังไม่มีห้องแยก วันที่เรายังไม่มี ยา
วันที่เรายังไม่มีเวชภัณฑ์ขาดแคลนไปทุกอย่าง
ขาดแคลน พี พี อี ขาดแคลนยา ที่ใช้รักษา
ขาดแคลนห้อง นะครับในเดือนกุมภามีนา
พอเข้าเดือนมิถุนาเท่านั้นครับ ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิมครับ

ระบบการสาธารณสุขของประเทศจะทำได้ครับ เรามีห้องที่จะพร้อมรองรับผู้ป่วย
เป็นหมื่นหมื่นคนครับ เรามียาที่เพิ่มขึ้นจาก แปดพัน เม็ด
เป็นเจ็ดแสนเม็ดครับ เรามีแพทย์ที่เข้าใจโรคโควิด
และที่สำคัญที่สุดครับ เราไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าเวชภัณฑ์ใดๆอีกแล้วครับ
ชุด พี พี อี ผลิตได้ในเมืองไทย ทันทีที่เรารู้สึกว่าขาดแคลน
เราได้รับความร่วมมือจากสมาคมสิ่งทอนะครับท่านนายกท่านกรุณา
เรียกสมาคมสิ่งทอแล้วขอร้องให้เขารีบเร่งผลิตนะครับ
วัตถุดิบที่นำมาเป็นชุด พี พี อี เพื่อให้แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่าน
ได้เข้าถึง คนไข้โดยที่ไม่ต้องระแวงว่าจะเกิดการติดเชื้อจาก อ่า
ละอองฝอยของคนไข้หรือเปล่า ความร่วมมือที่ดีจากภาคเอกชน
ทำให้ทุกๆอย่างในวันนี้เกิดความพร้อมสับหมดครับ หน้ากากอนามัย
ที่ขายกันชิ้นละยี่สิบกว่าบาท วันนี้เหลือหนึ่งบาทหกสิบครับ
แล้วก็ไม่ขาดแคลนด้วยครับ วันนี้องค์การเภสัชสามารถ
เพิ่มราคาหน้ากากอนามัยที่จะนำไปให้กับพี่น้องประชาชน โดยสิ้นเชิง
แล้วเรื่องวัคซีน ที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้กรุณา แสดงความกังวลถึงนะครับ
กับ ทุกๆสถาบันที่เป็นสถาบันชั้นนำในการพัฒนาค้นคิดค้นวัคซีนนี้ขึ้นมา
นอกจากนั้นเรายังเพิ่งเซ็นกับ มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะครับ
แล้วก็บริษัทผลิตยาชั้นนำ

ซึ่ง ถ้าเขาทดลองสำเร็จ
เขาจะถ่ายทอดวิธีการเหล่านี้มาให้กับโรงงานที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย
สำเร็จแล้วทำการแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน
ทันทีที่ การค้นพบและการผลิตวัคซีนเกิดความสำเร็จขึ้นมานะครับ
นอกจากนี้ ท่านนายกมนตรี
ท่านได้ให้การสนับสนุนในทุกๆสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขได้เสนอ
ท่านขึ้นไปเพื่อทำให้เกิดขวัญกำลังใจ
และเกิดพลังในการต่อสู้กับโรคโควิด
เริ่มมาจากการบรรจุข้าราชการถึง สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ ตำแหน่ง
ที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด
จากลูกจ้างชั่วคราว

เขามีกำลังใจเขาพร้อมที่จะต่อสู้
ซึ่งพลังนี้เห็นได้อย่างชัดเจนครับ
เรื่องของพี่น้องอสม อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ซึ่งเรามีอยู่ถึงล้านหนึ่งล้านห้าหมื่นคน

รัฐบาลชุดนี้ได้ให้การดูแล
ได้ตระหนักถึงความทุ่มเทของพวกเขาเหล่านั้น
ในการที่ช่วยให้สอดส่อง
ช่วยรัฐบาลสอดส่องดูแล
เคาะประตูบ้านนำยาไปแจก
คอยให้ความรู้ความเข้าใจให้กับชาวบ้าน
รัฐบาลชุดนี้ได้ให้ค่าตอบแทน

ตั้งแต่มีการเริ่มระบาดขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้
ท่านนายกมนตรีได้ให้คำสัญญาต่อ

รัฐบาลชุดนี้จะให้การดูแล

จนกว่าโรคโควิดจะหมดไปนะครับ

ชี้แจงสมาชิกผู้ทรงเกียรติเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า
ได้อนุมัติงบประมาณถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท
ในการที่จะเอามาใช้

สถานบริการทางการสาธารณสุข นะครับ
แล้วก็ใช้ในเรื่องของการยกระดับ
ระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย

ไม่น่าถึงครับยังห่างครับเพราะว่าเรา

แล้วเราก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา
จนถึงจุดที่ว่าเราไม่มีการติดเชื้อในประเทศนี้นะครับ

ที่มีการติดเชื้อที่เป็นข่าว
ภายใน สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการติดเชื้อในที่ที่เรา
ควบคุมได้ในที่ที่เราขอให้เขาเข้ามารับการกักกันตัว
ผมกราบเรียนเลยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาตรงนี้ นะครับ
การที่จะไปมองว่าจะต้องไม่มีการติดเชื้อในประเทศนี้นี่เป็นเป้าหมายที่ผิดอย่างแน่นอนครับ
แต่สิ่งที่ที่รัฐบาลชุดนี้ ได้ให้การสนับสนุนระบบการสาธารณสุขก็คือ
พยายามให้มีการติดเชื้อให้น้อยที่สุด
เมื่อมีการติดเชื้อที่ไหน เราเราตรวจสอบได้ทันทีเราคัดกรองได้ทันที
เรานำเขาไปรับการรักษาพยาบาลได้ทันที
วันนี้ความพร้อม มีครบครับ
ต้องขออนุญาตกราบเรียนสมาชิกผู้ทรงเกียรติให้รับทราบ

แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่การที่ได้รับการร่วมมือกำลังใจ
จากสมาชิกรัฐสภาทุกท่านพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
ตลอดจนผู้ที่มีจิตศรัทธาให้บริจาคของอย่างมากมาย

นี่คือพลังที่ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยสามารถ
รับมือกับสถานการณ์โควิดนี้ได้ เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ยังมั่นใจว่าเราจะรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ได้ต่อไป

ขอให้สมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติได้รับทราบว่า
ประเทศไทยหลังจากสถานการณ์โควิด
จะเป็นประเทศไทยที่ ทุกๆประเทศ ในโลกนี้จะต้องให้ความสำคัญ
จะต้องให้ความสำคัญในการเข้ามาลงทุน

ประเทศไทยหลังโควิดจะต้องประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศไทยที่มีความมั่นคงแข็งแกร่ง นะครับ

จะเป็นที่เชื่อมั่นของ ทุกคนในในในโลกนี้นะครับ
ที่จะ ให้ความมั่นใจแล้วก็มา เพิ่มรายได้ให้กับประเทศ

หากพวกเราทุกคนอยู่กันด้วยความสามัคคี
อยู่กันด้วยความเข้าใจว่าประเทศนี้ยังจะต้องเดินหน้าต่อไป
แล้วสิ่งเดียวที่จะทำให้เป็นแรงดึงดูดให้กับทุกคน
ที่จะมาให้ความสำคัญกับประเทศนี้คือความสามัคคีของชนในชาติ
ซึ่งพวกเราทุกคน ล้วนตระหนักดีและก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือเช่นนั้น

ขอให้ความมั่นใจและขออนุญาตท่านประธานชี้แจงในกรณีของโควิดเพียงเท่านี้ครับ